เอามาดูวัยรุ่นตีกันหน่อยนะคะ
รุ่นพี่รุมรุ่นน้อง

รุ่นพี่อายุสิบห้าไปรุมรุ่นน้อง

ปากดี ขึ้นมา กูกับกูอะ กูบอกแล้วไงกูเคยบอกแล้วไม่ใช่นะ ฮะ กูเคยบอกแล้วไม่ใช่นะ
อ๋อ อ๋อ ผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอ มึงหันมา มึงครบไหม เงินมา ไม่ได้ผมเล็บไหม ไม่เอาพี่มันบอกมันไม่ได้คบกับพี่ ไม่เอาขอโทษ เอา
คลิปนานค่ะหลายนาทีแต่ไม่มีช่วงไหนไม่มีเสียงตุ๊บเลยอะคุณค่ะ
คือยำอย่างนี้รุมอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะคะ
แม้จะหนีอันนี้อยู่ที่เก้าอี้ลงไปอยู่ที่พื้น
ก็ตามไปตุ๊บตุ๊บตุ๊บอีกมาหมดนะคะหมัดเข่าศอกนะคะ
คลิปนี้ก็คือรุ่นพี่มากันสองค่ะ
ก่อเหตุรุมทำร้ายรุ่นน้องพื้นที่ที่เขาไปทำร้ายร่างกายนี่เขาก็เลือกเนอะ
ไปทำที่วัดในวัดนะในวัดค่ะ
ในพื้นที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
เอาดูอาการล่าสุดของน้องเด็กสิบสามที่เป็นรุ่นน้องที่ถูกรุม
บอกนอนสมไปไหนไม่ได้เลยอยู่ที่บ้านค่ะ
ตามตัวตามศีรษะตามใบหน้ามีรอยถูกชก ระบมไปทั้งตัวเลย
ส่วนปมเกิดจากอะไรไปฟังเจ้าตัวค่ะ

มันหาว่าผมไปแย่งแฟนเขาแต่ผมไปถามตัวตัวผู้หญิงอะ
มันหาว่ามันไม่เคยคบกันแล้วก็แค่เคยคุยเท่านั้นแต่ไม่เคยคบกันเลย

สรุปเรื่องที่ไปรุมทำร้ายเนี่ยเป็นเรื่องผู้หญิง
น้องคนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยเขาก็ยอมรับมานะคะ
ยอมรับหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของผู้หญิงนะ
แต่เขาเห็นไหมคะเขาก็บอกเขายอมรับว่า
คือเขาไม่ได้ไปพูดในเชิงชู้สาวไปคุยแต่ไม่ได้คุยเชิงชู้สาว

ส่วนแม่ของน้องวัยสิบสาม มองว่าสิ่ง ที่ทำลงไปเนี่ยมันเกินกว่าเหตุมันไม่ปานี กันเลยอะ
ทำเกินไปรุมเกินไปแรงเกินไปทำไมไม่พูดจากันดี

ผู้ปกครองทั้งสามเนี่ยมาขอโทษแล้วฝ่ายคนที่เจ็บ

วันนี้เองนะคะแม่ของน้องผู้เสียหายพร้อมพ่อเดินทางพาลูกชายไปให้ปากคำกับตำรวจที่สภ.เมืองอ่างทองที่อ่างทองเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำและจะนัดผู้เสียหายมาสอบปากคำกับสหวิชาชีพอีกครั้งเพราะว่ายังคงเป็นเยาวชนอยู่นะคะ
และถ้าสองคนนั้นเข้ามามอบตัวหรือเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ต้องสอบปากคำด้วยสหวิชาชีพเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะและในส่วนของคู่กรณีนะคะคู่กรณีเนี่ยตำรวจเองยังไม่สามารถเรียกตัวมาสอบปากคำได้เพราะว่าจะต้องรอก่อน
รอในส่วนของผลการตรวจร่างกายจากแพทย์ก่อนนะคะซึ่งผลจากแพทย์เนี่ยญาติแจ้งค่ะว่าจะออกประมาณสักช่วงบ่ายๆวันนี้ค่ะ
ทีนี้พอผลออกมาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นจะมีการเรียกคู่กรณีมาสอบสวนพร้อมกับสหวิชาชีพเหมือนกัน
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายและเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง
เพื่อที่จะเข้ามาดูแลเด็กผู้เสียหายแล้วก็ให้คำแนะนำในการช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะคะ
พร้อมที่จะดูแลสถานที่วัดให้เข้มงวดกว่านี้
เพื่อป้องกันเหตุค่ะการที่จะเอ่อเหตุ
การที่วัยรุ่นเนี่ยอาจจะมาก่อเหตุในพื้นที่เนี่ย

เราก็เคยอ่านวัยรุ่นไปตีกันในวัด

โอ้โหค่ะต้องป้องกันดีนะ